เริ่มต้นข่าวสารที่ข่าวสำคัญที่สุดกันก่อนในเช้าวันนี้นะครับ
หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีบวงสวงการเชิญราชรสและพระยานมา
เพื่อใช้ในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
กรมศิลปากรและกรมสรรพาวุธทหารบกได้ทดสอบเทียบเกินบันไดนาคระหว่างพระมหาพิชัยราชรถและราชรถปืนใหญ่ค่ะ
พลฉุดชักได้เชิญพระมหาพิชัยราชรส ราชรสน้อย และราชรสปืนใหญ่ออกจากโรงราชรถประจำจุด
หลังพิธีบวงสวงการเชิญราชรถและพระยานมาศในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
เพื่อทดสอบเทียบเกินบันไดนาคระหว่างพระมหาพิชัยราชรส
ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สองและราชรถปืนใหญ่
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สาม
ซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มีการทดสอบเหมือนจริง
ผลการทดสอบเป็นที่น่าพอใจค่ะ
ก่อนที่จะเชิญราชรสและพระยานมาศ
ไปใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ
จะมีการทดสอบเกรินบันไดนาคอีกสองครั้ง
เพื่อความพร้อมเพลียงและความสง่างามในพระราชพิธีค่ะ
สำหรับราชรสและพระยานมาศ
บูรณปฏิสังขรและสร้างขึ้นใหม่
ใช้เวลากว่า เก้า เดือนค่ะ